ดูข่าวนี้ฟังข่าวนี้แล้วทำให้รู้สึกว่าสังคมไทยยังคงน่าอยู่นะคะแล้วก็ชื่นชมกับพี่
สรุปสั้นก่อนนี่เห็นไหมคุณผู้หญิงนั่นน่ะเนี่ยที่เป็นผู้หญิงคนเดียวน่ะ
อายุสิบเก้าปีโดนหลอกมาจากจังหวัดนครสวรรค์ให้มาทำงานกรุงเทพ
แต่ปรากฏว่าโดนยึดไปหมดเลยทั้งโทรศัพท์มือถือทั้งเงินทอง
แล้วเธอเหลือแต่ตัวค่ะมาหากลุ่มแท็กซี่กลุ่มนี้บอกว่า
พาไปส่งที่นครสวรรค์หน่อยเดี๋ยวยอมนอนด้วยครับ
คือยอมเอาตัวแรกเอาเรือนร่างแรกแต่กลุ่มแท็กซี่
เขาไม่ได้ทำแบบนั้นค่ะเขาซักถามจนละเอียด
รู้แล้วแหละว่าน้องคนนี้ไม่ใช่มิจฉาชีพแน่ตัดสินใจเอาเงินนะคะ
ขันกันค่าแก๊สคนละนิดคนละหน่อยนะแท็กซี่ก็ไม่ได้มีรายได้อะไรเยอะ
เอาเงินเนี่ยค่ะไปเติมแก๊สระหว่างทางแล้วนี่ค่ะ
พาน้องคนนี้อายุสิบเก้าปีเท่านั้นนะคะไปส่งถึงที่ที่จังหวัดนครสวรรค์
ไปกันหลายคนเพราะอะไรเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเที่ยงคืนแล้ว
แล้วพี่แกพี่แท็กซี่ก็เหนื่อยมาทั้งวันลากกะยาวมา
คุณนึกออกไหมต้องหาเงินไงเงินก็หายากเดี๋ยวนี้
ไปกันหลายคนเพราะตั้งใจจะไปเปลี่ยนกันขับนึกออกไหมครับ
กลัวว่าจะหลับในทำถูกแล้วนะคะปลอดภัยด้วยค่ะ
ทีนี้คนที่เอาเรื่องราวมาโพสต์เนี่ยเขาบอกว่า
อยากให้เป็นอุทาหรณ์เพราะน้องไม่ได้โชคดีแบบนี้ตลอดไปนะครับ
แท็กขอให้เพื่อนสมาชิกที่ร่วมทำบุญช่วยค่าแก๊ส
จงเจริญรุ่งเรืองในอาชีพของพวกเราทุกท่านนะครับสู้
ประกาศหน่อยนะคะว่ากลุ่มพี่แท็กซี่เป็นกลุ่มไหน
ทีอาซีรังสิตนะคะกลุ่มนี้ ที อาร์ ซี ที อาร์ ซี รังสิตนะคะ
เรื่องราวนี้พอถูกเผยแพร่ออกมาเราก็เอามามีการขยายข่าวต่อเนี่ยนะคะ
แน่นอนว่าชาวเน็ตเนี่ยเขาประทับใจเป็นอย่างมากแล้วก็บอกว่า
นับว่าเป็นความโชคดีของน้องผู้หญิงคนนี้นะที่เจอกลุ่มแท็กซี่น้ำใจงาม
มีผู้โดยสารเยอะตอบแทนความดีด้วยการช่วยเหลือ
ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะคะ
กลุ่มพวกเราทีอาซีรังสิตแท็กซี่นะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะเป็นเรื่องราวที่เอาจริงนะที่ฉันยิ้มได้เลยอะ
อย่างที่พี่เขาบอกว่าน้องอาจจะไม่ได้โชคดีที่เจอคนกลุ่มนี้นะ
ถ้าไปเจอคนที่เขาแบบไม่ได้หวังดีน้องอาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้ นะครับ ค่ะ